นอกเหนือจากประเด็นเรื่องการเมืองทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้หลายฝ่ายก็ยังคงจับตา
อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่
ซึ่งหลังจากที่มีการพระราชทานอภัยลดโทษนะฮะให้เหลือเพียงแค่หนึ่งปี
ซึ่งถ้านับตอนนี้ก็น้อยกว่าหนึ่งปีแล้ว
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการพักโทษขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเกณฑ์ที่ว่า
อดีตนายกทักษิณนั้นตอนนี้อายุมากกว่าเจ็ดสิบแล้ว
นะครับอาจจะมีการพักโทษคือออกจากเรือนจำไปพักอยู่ที่บ้านอะไรต่างไหม
แต่เรื่องนี้มีความคืบหน้าล่าสุดนะฮะซึ่งหนทางนั้นยังอีกยาวไกล
เพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะฮะรายละเอียดเป็นอย่างไรลองดูกันหน่อยนะครับ
ก็มีการประเมินกันว่าหลังจากคุณทักษิณนั้นได้รับพระราชทานอภัยลดโทษนะครับ
จากทั้งหมดแปดปีใช่ไหมเหลือโทษจำคุกหนึ่งปี
และตอนนี้ก็น้อยกว่าหนึ่งปีแล้วเพราะว่าออกมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
จน ล่าสุดนั้นมีข่าวว่าถ้าเกิดว่าคุณทักษิณนั้นจะได้มีการพักโทษเนี่ยนะฮะ
จะต้องติดคุกอีกเท่าไหร่
จนกระทั่งรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมคุณสหการเพชรนรินนั้นชี้แจงนะครับ
บอกว่ากระบวนการยังอีกไกลยังไม่ถึงขั้นนั้น
มีอีกหลายขั้นตอนครับทั้งการพิจารณาของคณะกรรมการระดับต่าง
ตั้งแต่ระดับเรือนจำระดับกรมไปถึงระดับกระทรวง
ก่อนจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นพิจารณาอนุมัติ
ก็ต้องใช้เวลานะฮะแล้วก็ถือเป็นสิทธิ์ตามปกติของนักโทษทุกคนนะครับ
สำหรับการพักการลงโทษของราชธรรมนะครับหมายถึงเป็นการปลดปล่อย
ก่อนครบกำหนดโทษตามคำพิพากษาศาลภายใต้เงื่อนไขคุมประพฤติ
ฝ่าฝืนก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมแถมโดนโทษทางวินัยเข้าไปอีกนะฮะ
ซึ่งการพักการลงโทษไม่ใช่สิทธิของผู้ต้องขัง
แต่เป็นประโยชน์ที่ทางราชการให้แก่นักโทษเด็ดขาดที่มีความประพฤติดี
มีความก้าวหน้าทางการศึกษา ทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า
และอดีตนายกทักษิณล่ะจะเข้าข่ายหลักเกณฑ์นี้นะฮะ
จะต้องอยู่นานขนาดไหนซึ่งถ้าดูตามข่าวเนี่ย
ผมจะย่อง่ายเลยเนี่ยนะครับว่า กรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
คือหลักเกณฑ์การพักการลงโทษเนี่ยแบ่งเป็นสองกรณีนะฮะ
คือปกติแล้วก็กรณีพิเศษกรณีปกติแบ่งเป็นสามชั้นมีชั้นเยี่ยมนะครับ
ต้องเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งในสามในตามหน้าจอนะ ดีมาก ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยตอนนี้เป็นนักโทษชั้นกลางนะฮะไม่มีสิทธิ์ได้รับการพักการลงโทษ
จนกว่าจะรับโทษจำคุกตามระยะเวลาที่กำหนดซึ่งถ้าไปดูแล้วเนี่ยนะครับก็
มีการกำหนดเงื่อนไขเอาไว้อย่างกรณีคุณทักษิณนั้นอาจจะต้องเหลือโทษอีกสักประมาณหนึ่งในสาม
ก็คือสี่เดือนเนาะหนึ่งในสามของหนึ่งปีนะฮะ
แล้วก็ต้องมีการได้รับความเห็นชอบด้วยจากคณะอนุกรรมการ
เพื่อการพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษ
ต้องเสนอให้ทางรัฐมนตรียุติธรรมพิจารณาอนุมัติ
จะต้องใส่กำไร อี เอ็ม ไหมก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาเช่นเดียวกันนะฮะ
คือเอาเท่าที่เป็นไปได้ถ้าดูตามข่าวเนี่ยก็คือว่า
อาจจะมี หนึ่ง คุณทักษิณอายุมากกว่า เจ็ดสิบ แล้ว
มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยสี่โรคนะฮะ
อาการกล้ามเนื้อขาดเลือดปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิด
มีความผิดปกติของออกซิเจนความดันโลหิตสูง
และกระดูกสันหลังเสื่อมไปกดทับเส้นประสาททำให้ปวดเรื้อรัง
นอกจากนี้ก็มีการลดหย่อนผ่อนโทษในโอกาสสำคัญต่าง
ที่จะมีการออกพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไป
แต่ก็ต้องมีการไปดูรายละเอียดแนบท้ายพระราชกฤษฎีกาด้วยนะฮะ

ทนายความคุณทักษิณเดินทางไปพบคุณทักษิณ
ที่โรงพยาบาลตำรวจในช่วงบ่าย
เพื่อจะหารือเรื่องคดีความที่ยังคงค้าง
มีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยพูดคุย ได้ตามปกติครับไม่มีอาการเหนื่อยหอบประเด็นที่ว่าจะถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำเมื่อไหร่ ไม่สามารถบอกได้ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของคณะแพทย์นะฮะ อืม ค่ะ

ก็ คือสรุปนะจากเมื่อ กี้ก็คือว่าคงต้องติดอีกหลายเดือน นะครับ ใช่ค่ะ อืมใช่
ประเด็นเรื่องการอยู่ในเรือนจำของคุณทักษิณก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ
ที่ในสังคมก็จับตามองแล้วก็มีการตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายขณะ